ด้านหลังของเราคุณผู้ชม
นักเลงขาสั้นควงมีดไล่ฟันสางแค้นกลางปั๊ม
น้องเขาน้องเขาไม่นึกถึงอนาคตกันเลยใช่ไหม?
ไม่ต้องนึกถึงถ้านึกถึงคงไม่ทำ
ฝั่งหนึ่งขาสั้นฝั่งหนึ่งขายาว
ขายาวเนี่ยคาดว่าจะเป็นนักเรียนอาชีวะ
ฝั่งขาสั้นน่าจะเป็นนักเรียนมัธยม
คุณผู้ชมได้เห็นคลิปกันหรือยังถ้ายังไม่ได้เห็นเชิญค่ะ
ฝั่งขาสั้นก็มีอาวุธฝั่งขายาวก็มีอาวุธ
ไหมปลาเอาลงพื้นสุด
ไม่ได้โดนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะสุดท้ายแล้ว

กรูเข้าไปหาขาสั้นสองคน
จากปั๊มน้ำมันแล้วก็หลุดภาพหายไปเลย

คุณผู้ชมนักข่าวของเราลงพื้นที่เลยค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

จริงแล้วต้นเรื่องเนี่ยเพจข่าวสารเมืองประการ
นำคลิปนี้มาโพสต์ไว้ระบุข้อความบอกว่า
ปั๊มน้ำมันย่านบาริงถนนสุขุมวิทย์
เหตุการณ์เกิดเก้าโมงเมื่อวานนี้ก็คือหนึ่งสิงหาคมค่ะ
นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปด้วย
ไปที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้นี่ฝนตกปล่อยเลยนะคะ
พนักงานของปั๊มพาผู้สื่อข่าวไปดูอาวุธที่
ใช้ในการก่อเหตุของทั้งสองกลุ่ม
ซึ่งก็ทำตกไว้เป็นอะไรบ้าง
ฝาประกอบด้ามปืนกับซองใส่มีดยาวตกอยู่ด้วยนี่
นี่ค่ะ โอ้โห อุกอาจมาก
คุณประยุทธ์มนวาสาอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็น
งานปั๊มเล่าบอกว่าเหตุการณ์จริงมันเกิดขึ้นเก้าโมงของเมื่อวานนี้
มีกลุ่มนักเรียนมัธยมเสื้อสีฟ้า
ขี่รถจักรยานยนต์กันมากันสองคนมาเติมน้ำมัน
ระหว่างนั้นมีกลุ่มเด็กช่างก็คือกลุ่มอาชีวะเจ็ดคน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคันค่ะ
ตะโกนด่าไล่หลังมาเลย
จากนั้นก็ลงมาแล้วก็ถือมีดดาบลงมา
วิวาสกับนักเรียนที่กำลังเติมน้ำมันอยู่
นักเรียนมัธยมเสื้อสีฟ้าเป็นฝ่ายท้าตี

แต่ตอนนั้นเด็กช่างมีกันอยู่สองคนไม่นานค่ะ
ฝ่ายช่างตามเพื่อนมาสมทบ

อีกฝ่ายหนึ่งเด็กอาชีวะตามเพื่อนมาสมทบอีกห้าคน
กลายเป็นเจ็ดต่อสองค่ะสู้ไม่ได้
สุดท้ายมัธยมเสื้อฟ้าต้องวิ่งออกไปจากปั๊ม

มาเอารถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ในปั๊ม
ในสภาพที่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะ

คนมีอาวุธครบมือเลยไล่ตามไป
แต่ไม่โดนอะไรเลยนะสองคนมัธยมน่ะ

คุณผู้ชมเรามีการสังเกตเห็นว่า
มีกลุ่มนักเรียนช่างนั่งอยู่ในปั๊มน้ำมัน
จากการสอบถามชาวบ้านในระแวกนั้นให้ข้อมูลบอกว่า
กลุ่มเด็กนักเรียนอาชีวะแล้วก็เด็กนักเรียนช่างกล
มักจะรวมตัวกันในปั๊มแห่งนี้

เคยแจ้งตำรวจไปแล้วตำรวจก็ขี่มาขี่มาตรวจวนเวียนดูแค่นั้น

เจ้าของปั๊มเนี่ยอยู่แบบไม่ผาสุกแล้วนะเนี่ยแบบนี้
ถ้าเป็นจุดรวมพลจุดรวมตัวของเด็กอาชีวะเด็กช่างกลแบบนี้